คุณผู้ชมค่ะต้องยอมรับนะคะว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด๑๙ครั้งนี้เนี่ยมันหนักหนาสาหัสกว่าครั้งแรกมากมากนะฮะมันหนักหนากว่ามากมากเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลนะฮะบุคลากรทางการแพทย์เขาก็จะต้องทำงานเชิงลุกมากขึ้นครับนอกจากเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขแล้วใครคะ
แห่งชาติกำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าผู้การจังหวัดตราดเนี่ยจะโดนสั่งเด้งด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วล่าสุดเราก็เลยได้เห็นภาพนี้ค่ะผู้การจังหวัดนครสวรรค์นะคะทำงานเชิงรุกมากขึ้นนี่ ค่ะลงพื้นที่อ่า ครับ
ไปจับบ่อนเมื่อวานนี้นะคะได้คนที่ไปเล่นการพนันเนี่ย
ทั้งชายและหญิงรวมมาแล้วสักประมาณยี่สิบคนค่ะ
แล้วจะบอกว่าแต่ละคนนะไม่ได้มีหรอก
มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของของโรคเนี่ยหน้ากากใส่ไหมไม่ใส่
เขาบอกเดี๋ยวเล่นไม่สนุก เขาก็เลยไม่สนุกใช่ต้องเฮ่ใช่ไหม
แล้วน้ำลายก็กระเด็นกระดอนใส่ไปค่ะนี่แหละค่ะ
นักพนันทั้งชายและหญิงนะคะชายสิบสองคนหญิงแปดคนค่ะ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์นะคะนำกำลังไปบุกจับค่ะ
ที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับสองหมู่สองตำบลบึงประทูอำเภอบรรพตพิสัยนะคะ
ค่ำเมื่อวานนี้เห็นไหมมืดแบบนี้ค่ะ
คือบ่อนแห่งนี้ชื่อว่าบ่อนไก่เงินไก่ทอง
มีนายวันเฉลิมสบายแท้อายุสามสิบสามปีรับว่าเป็นเจ้าของบ้าน
มีนายสุธิพงศ์แซ่เลี้ยวอายุสามสิบแปดปีรับว่าเป็นเจ้ามือ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ยมาดำเนินคดีที่ตำรวจสพหนองกรดนะคะ
พร้อมกับของกลางเป็นทั้งโต๊ะชุดไฮโลหนึ่งชุดโต๊ะป๊อกเด้นหนึ่งชุด
เก้าอี้ห้าสิบสองตัวไพ่อีกหลายสำรับนะอุปกรณ์การเล่นไฮโลหนึ่งชุด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูลบอกว่า
แม้จังหวัดนครสวรรค์จะมีผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า

แต่ตำรวจพยายามที่จะคุมเข้มตามสถานที่ต่าง
โดยเฉพาะ พื้นที่ที่มีการลักลอบเล่นการพนัน
ท่านอาจจะไม่ได้เรียกว่าบ่อนแต่บางคนเขาก็เรียกว่าบ่อนเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นผู้การจังหวัดนครสวรรค์บอกว่ากวดขันเข้มงวดมาตลอดค่ะ

ตำรวจก็เลยประสานไปที่สาธารณสุขโรงพยาบาลบรรพตพิสัย
มาช่วยตรวจคัดกรองโรคโควิดสิบเก้าตามมาตรการหน่อย
เนื่องจากว่าการเล่นพนันแน่นอนเล่นแบบใกล้ชิด
ที่ผ่านมาเนี่ยการระบาดรอบสองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามาจากนี่แหละค่ะพวกบ่อนใช่ไหมคะ